ร้องได้ให้ล้าน

ด้วยใจเด็ดเดี่ยว

น้องจึงต้องรอ
ครับ
ก็ร้องได้เหมาะสมกับเป็นเพลงเก่งของตัวเองจริง
เป็นยังไงอะทำไมวันนี้ดูแบบ

เพลงเก่งนะ ยังป้อแป้เหมือนกันนะวันนี้นะ
เป็นยังไงคะ กลัวผิด กลัว ใช่ค่ะ

เหมือนเพิ่งวิ่งมาได้สักห้ากิโล
โรยมากโล่งโล่งใช่ไหมคะ โล่งเลยนะฮะมีอดีตอะไรกับเพลงนี้หรือเปล่าครับถึงเลือกเพลงนี้เป็นเพลงเก่ง
เห็นสามีก็ร้องตามมาด้วยเขามาจีบเพลงนี้หรือเปล่าหรือว่าเราเลยเคยร้องให้เขาฟังหรือเปล่า
เพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาทนะครับถ้าร้องได้ถูกต้องทั้งหมดนะครับ
แต่ถ้าร้องผิดแม้แต่เพียงคำเดียวหกหมื่นที่มีอยู่เหลือสามหมื่นนะครับ
และเพลงนี้คุณดาวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้

เชียร์นี่เรียกได้ว่ารักกันแบบว่าหมดหัวใจเลยนะคะตอนนี้คุณดาวนะคะรับไป
แล้วค่ะ แปดหมื่นบาท จากบทเพลงของคุณวิรดาวงเทวันนะครับรอเพราะรักนั่นเองนะครับ คุณดาว
เป็นไงมีเงินแปดหมื่นตอนนี้

ที่บอกโล่งนี่คืออะไรคะ
ดีที่สุด ไหนพูดแบบหน้าแบบเมื่อกี้ใหม่ซิจะรักษาให้ดีที่สุดแบบเมื่อกี้
ได้แปดหมื่นแล้วจะรักษาให้ดีที่สุดเลยค่ะ คือแบบเออลูกจ๋าได้มาแล้วนะ
ทำเพื่อลูกให้ดีที่สุดเลย
คือจะเอาไปรักษาลูกอย่างเต็มที่เลยนะคุณดาวนะ
อย่าลืมตัวเองด้วยนะอย่างที่คุยกันไว้นะคะ
เห็นบอกวันนี้มีเงินกันมายี่สิบบาทสามคน
คุณพ่อคุณลูกคุณแม่ ยี่สิบบาทบริหารยังไงคุณดาว
มันได้ถ้าอย่าง วันไหนไม่มีกับข้าวจริงคือยี่สิบบาทก็ได้แค่ไข่
ไข่กี่ใบห้าใบห้าใบ
แต่ว่าคือกับข้าวนี่บางทีแฟนเขาจะเป็นคนชอบหาปลา

แล้วไข่อะไรที่มันจะอิ่มที่สุด

น้ำพริกหน่อย อร่อย

ในวันที่มียี่สิบบาทนะครับคุณผู้ชม
แต่วันนี้มีแล้วแปดหมื่นค่ะ
เพลงต่อไปจะมีมากกว่านี้ถ้าคุณดาวทำได้ นะ
คุณดาวครับตอนนี้ตัวช่วยหมดแล้ว นะครับ
ก็เหลืออย่างเดียวที่จะให้ได้เงินเพิ่มก็คือ
คุณดาวจะต้องร้องเพลงให้ได้ เองโดยที่ไม่มีตัวช่วย
ถ้ามันไม่ไหวจริงก็หยุดได้นะครับไม่มี
ว่าอะไรแต่ว่าตัวเลขของเพลงหน้าก็น่าสนใจมาก
เพราะว่าเพลงหน้า หนึ่งแสนบาทแล้วค่ะคุณดาว ค่ะ ครับ

เพราะฉะนั้นมาฟังกันเลยครับอินโทรเพลงที่หกมาเลยครับ
เพลงนี้ค่ะ หวานเหลือเกินค่ะ หวานทั้งดนตรีและหวานทั้งยอดเงินค่ะ
เพราะว่าเพลงนี้หนึ่งแสนบาทค่ะคุณดาว

ไหวแค่ไหนถามใจคุณดาวดูค่ะ

หวานไหมคะหรือว่ามันขมซะแล้ว

การนี้ตัดสินใจยากนะครับคือถ้าร้องไม่ได้ไปซะเลยก็ไม่เป็นไร

ปัญหาอยู่ณจุดไหนคะคุณดาว
กลัวแบบไม่ถูกท่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ

กับเพลงที่แล้วเนี่ยที่ไม่ได้ร้องเนี่ย

ดีกว่าเยอะ

คำว่าจบพูดเบาๆก็เจ็บ

แหมถ้าจะมีตัวช่วยเหลือสักตัวนี้ก็จะแบบ
แต่เนี่ยคือมันต้องได้จริงไง
ตอนนี้มาถึงทางสามแยกแล้ว
แยกหนึ่ง แยกหนึ่งแสน
แยกหนึ่งแยกแปดหมื่น
อีกแยกหนึ่งแยกสี่หมื่น
นี่คือสิ่งที่คุณดาวต้องเลือก

ตึกตรองดูค่ะเดี๋ยวจะให้เวลายืนนึกเนื้อสักครู่
เผื่อคุณดาวอยากจะเล่นนะคะ
รายการของเราเปิดโอกาสให้แล้วนะครับ
แต่ว่ามันเป็นเกมการแข่งขันย่อมมีความเสี่ยงทั้งนั้น
มีได้ก็มีไม่ได้มีได้มากก็มีได้น้อยนะครับ

เอาความสามารถของตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับ
คุณดาวจะสู้หรือจะหยุดครับ คุณดาวครับ ถ้าหยุดรับ แปดหมื่น บาทถ้าสู้มีสิทธิ์ หนึ่งแสนหรือเหลือ สี่หมื่น นะครับคุณดาว
จะสู้หรือจะหยุดครับ
ทายผิดนะในใจผมคิดว่ายังไง
คุณดาวหยุดแน่บ้าน
ก็ไม่ค่อยมีเงินมีทองน่าจะหยุดแหมแต่สู้นะ หายใจลึกๆนี่ไม่ใช่คุณดาวนะ
นะคะหมายถึงคุณผู้ชมนะคะหายใจลึกๆนะคะ ไม่เป็นไปตามคาด ไม่เป็นไปตามคาดผิดคาดจริงๆอันนี้เดาทาง
ถูกจริงเอาล่ะเอาล่ะคุณดาว
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้นึกถึงตอนมาว่าเรามามือเปล่า
หลังจากร้องเพลงนี้เสร็จไม่ว่าได้เท่าไหร่คุณดาวได้กลับบ้านไปอย่างแน่นอน
ไม่เหมือนตอนมามือเปล่าตอนไปมีเงินติดไม้ติดมือแน่นอน

ทำให้ดีที่สุดนะครับ

เราสู้
แสนบาทรออยู่ตรงหน้าแล้วขอให้โชคดีขอให้โชคดี
ขอให้เงินหนึ่งแสนบาทกลับไปกับคุณดาวให้ได้ค่ะ
ตัดสินใจสู้นะครับโดยไม่มีตัวช่วยเพราะฉะนั้นต้องร้องให้ถูกต้องอย่างเดียวนะครับ
มาถึงเพลงที่หกนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หกเพลง มาครับ

ใช่ ไหม ก็เห็นเธอ

เธอเย็นชาเธอห่างเหินจับมือเดินกับใครอยู่
พักหลังอยู่กับฉันเหมือนจำทน
ไปแอบคบกันนานหรือยัง
กินข้าวกี่ครั้งดูหนังกันกี่หน
จะเลือกเขาแล้วใช่ไหม เหมือนอยากไปใจร้อนลน
ดทนคุยเรื่องเราได้ไม่นาน
ขึ้นเสียงดัง ว่ารำคาญ
ก่อนหลุดคำนั้นยืนยันว่าจะไป
คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ
แค่เธอไม่เก็บฉันไว้ในหัวใจ คำว่าจบ พูดเบาๆก็
เมื่อเธอเลือกเก็บรักเขามาแทนที่ใจ
เยื่อใยบางบางฟางเส้นสุดท้าย
เมื่อเธอตั้งใจทำลายหนักเบาก็ขาดอยู่ดี
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต